คุณผู้ชมคะวันนี้มีคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
กรณีที่ก่อนหน้านี้ได้มีการแถลงว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดยาเคล็อตใหญ่ สิบเอ็ดจุดห้า ตันในโกดังที่ฉะเชิงเทรา
ทีนี้ค่ะสังคมเกิดคำถามว่าทำไมตอนแรกแถลงว่าเป็นยาเค
ถ้าเกิดเป็นยาเคจริง สิบเอ็ดจุดห้า ตันเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้านนะคะ
แล้วไปมาทำไมบางส่วนมันไม่ใช่สังคมสงสัยว่ามีการสับเปลี่ยนของกลางอะไรหรือเปล่า
นายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติดหรือปปศ.
เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
เพื่อส่งมอบเอกสารลับในคดีการตรวจพบสารเคมีในโกดังที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
เมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้กระจ่างชัด
พลตำรวจรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเป็นผู้รับมอบ
สำหรับเอกสารนี้นะคะทางเลขาปปสเนี่ยบอกว่าเป็นพยานหลักฐาน
ในการเอาผิดขบวนการส่งออกเคตามีนไปที่ไต้หวัน สามร้อย กิโลกรัม
ทางการไต้หวันตรวจยึดได้เมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
จากนั้นนะคะไต้หวันส่งเอกสารให้ไทยเมื่อยี่สิบแปดตุลาคม
ปศรับเรื่องเมื่อสองพฤศจิกายนแล้วก็มีการสืบสวนหาข้อมูล
วันที่สิบสองพฤศจิกายนไปตรวจค้นโกดังที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วก็ไปเจอของกลาง สิบเอ็ดจุดห้าตัน ครับ
หลักฐานสำคัญก็คือตัวถุงกระสอบค่ะคุณผู้ชม
ตรงกับข้อมูลที่ทางการไต้หวันแจ้งมา

ครับ ได้มีการบันทึกการตรวจค้นพบกระสอบถูกเปิดเอาไว้หกสิบหกกระสอบค่ะครับ
ก็เลยมีการทดสอบสารเสพติดเบื้องต้นพบว่าเป็นเคตามีน
มีการทำบันทึกเอาไว้ ว่าเป็นสารคล้ายเคตามีนทุกรายการ
พยานนำตรวจค้นและตำรวจท้องที่ก็สอบปากคำแล้ว

แล้วก็มีการประสานประเทศต้นทางเก็บหลักฐานใบส่งสินค้าด้วยนะคะ

หลังจากนั้นเนี่ยก็ขยายผล
ตรวจสอบโกดังที่ฉะเชิงเศร้า
พบว่ามีคนดูแลเป็นคนไทยหนึ่งคนค่ะ
โกดังราคาเจ็ดหมื่นบาทตั้งแต่เดือนสิงหาคม
ระบุว่าเช่าเพื่อเก็บเฟอร์นิเจอร์
แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่เดินเอกสาร
ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ
เจ้าของโกดังให้ข้อมูลว่า
ผู้ชายคนนี้วางเงินมัดจำแล้วก็หายไปเลย
ติดต่อไม่ได้คาดว่าน่าจะไหวตัวแล้วก็หนีไป
หลังจากมีข่าวว่าไต้หวันได้มีการตรวจยึดเคตามีน
คือวางเงินมัดจำที่เจ้าของโกดังเขาแล้วหายตัวไปเลย
ส่วนการแถลงข่าวเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เลขาธิการปปศบอกว่าประเด็นตรงนี้
ขอยอมรับขอน้องรับผิด
ว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่นะคะ

ใช่ค่ะบอกว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่

เลขาปปศบอกว่าประเด็นมันคืออย่างนี้ค่ะ
คือสารเคมีสองชนิดนี้ หน้าตา ลักษณะทางกายภาพมันคล้ายกันมาก

แล้วการตรวจสอบด้วยชุดทดสอบสารเสพติด

ตอนนั้นก็เลยแถลงไปว่ามันคือยาเคทั้งหมด
นี่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการสับเปลี่ยนของกลาง
ตามที่มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
เลขาที่การปปศยืนยันว่าวันที่ตรวจยึด
และนำสารเคมีออกจากโกดัง
ทางปปศประสานไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นำของกลางไปเก็บไว้ที่ปปศภาคหนึ่งปฐุมธานี
ใช้รถบรรทุกสองคัน
มีขบวนการรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
แวะเติมน้ำมันแค่ครั้งเดียวค่ะ ที่สองวันที่ผ่านมานะครับเราก็ เข้าไปดูของกลางที่เก็บไว้นะครับก็ให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าเราเก็บไว้ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับทั้งหมด สิบเอ็ดจุดห้า ตันเนี่ยน่าจะใช้เวลาสามวันที่เราจะต้องตรวจให้ทบครบทุกกระสอบ เหตุที่เราต้องตรวจครบทุกกระสอบก็เนื่องจากว่า
ที่ประเทศปลายทางเนี่ยมันการซุกซ่อนเคตามีนเนี่ย
มันเทเอาสารตัวนี้ออกจากกระสอบก่อน
แล้วก็เคตามีนใส่เข้าไปให้น้ำหนักเท่ากัน

เพราะฉะนั้นใน สี่ร้อยหก กระสอบที่เหลือ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับว่ามันจะเป็นเคตามีนทั้งหมด
หรือไม่ใช่ทั้งหมดหรือมีเป็นบางส่วน
จนผลการตรวจสอบจะออกมาให้ชัดเจน
ถึงจะรู้เป็นทางการนะครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจรีพรชัย
ก็บอกว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวน

ตั้งคณะทำงานสอบสวนร่วมด้วย
ชุดสืบสวนลงพื้นที่สืบหาผู้ต้องสงสัยในแถบภาคเหนือ
ส่วนขบวนการค้าเคตามีนมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม กลุ่ม
ที่ผ่านมาพบว่าขบวนการนี้จะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านนะคะ
เพื่อส่งต่อไปประเทศที่สามค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่อง นี้เนี่ยมีรายงานว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นคดีที่เกิดระหว่างประเทศ
เป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการให้นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
จัดการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วให้เคลียร์ค่ะ
ต้องเคลียร์ให้ชัดให้มันชัดเจนให้เร็ว
เพราะตอนนี้สังคมเกิดความสงสัย
รัฐบาลถูกตำหนิเรื่องนี้ด้วยในโลกโซเชียลมีเดียพูดถึงกันเยอะมาก
ว่าเอ๊ะของกลางเนี่ยอยู่ครบไหม ใช่
หรือว่าเอาคุณจับได้ขนาดนี้คุณไม่ขยายไปถึงต้นทางเลยเหรอ เอาแล้ว ใช่

นี่ค่ะมันมีหลายประเด็นสงสัย
นายกรัฐมนตรีถึงขั้นสั่งการเลยว่าต้องเคลียร์ต้องชี้แจงประชาชนให้ชัด
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีการลงนามคำสั่งแต่งตั้ง
คณะทำงานเฉพาะกิจติดตามการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จทางคอมพิวเตอร์
หลังจากที่มีกลุ่มบุคคลในโซเชียลมีเดียปลุกปั่นเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
จากกรณีการตรวจสอบสารเสพติดของปปศในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวชี้แจงด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้

เพราะว่ากระทรวงยุติธรรมก็จะกำกับดูแลปปศ.
ใช่ค่ะก็ต้องมีการแจกแจงมีการแถลงกันให้ชัดนะคะ
ส่วนใครแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จก็ถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เข้าร้องทุกข์ค่ะที่กองบังคับการปราบรามการทุจริต
ประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปป
เพื่อดำเนินคดีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เลขาธิการปปศและพวก
กรณีที่มีการแถลงข่าวอันเป็นเท็จค่ะ

ค่ะบอกว่าเป็นความผิดตามมาตรา๑๕๐
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
นำหลักฐานก็คือเป็นคลิปนะคะ
เป็นข้อมูลการแถลงข่าวด้วยนะคะ

ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ

เป็นองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือในเรื่องของการตรวจสอบยาเสพติด
รัฐมนตรีดูแลกระทรวงยุติธรรมก็ดูแลปปศด้วย

แล้วมีความผิดปกติในการเก็บของกลางด้วย
ปกติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะต้องมีลายเซ็นกำกับไว้ในของกลาง

มีการเก็บของกลางอย่างไม่เป็นระเบียบนะคะ

มันทำให้เกิดความเสียหายต่อราชการ
เป็นหน่วยงานที่ถือว่าระดับโลกของประเทศไทย
มีการลิงก์ไปกับต่างชาติหลายประเทศ

ผมมองว่าถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำงานที่ไม่เหมาะสมที่จะมา
สำหรับของกลางในกรณีนี้นะคะคุณผู้ชม
ยังเหลืออีกสี่ร้อยหกกระสอบ
ถุงกระสอบเย็บปากถุงปิดเอาไว้ค่ะ
ทางปปศเดี๋ยวจะระดมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจพิสูจน์นะคะ
เพื่อยืนยันผลนะคะว่าของกลางที่เหลือคืออะไร
พรุ่งนี้เนี่ยนัดสื่อมวลชนนักวิทยาศาสตร์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานผู้เชี่ยวชาญของปปส.
ให้เป็นสักขีพยานในการตรวจสารเคมีจากของกลางทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่ปปสภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีค่ะ ครับ
คือจับยาเสพติดล็อตใหญ่ได้เนี่ยอันนี้ประชาชนดีใจ ค่ะ
แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้มันก็อาจจะต้องเคลียร์กันหน่อย
เคลียร์กันให้ชัดเออจะได้สบายใจกันว่าเออมันไม่ได้หายอะไรไปไหนหรอกอะไรยังไงนะครับ